คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่นั่นเขาจัดงานรำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่ง

ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแห่งการจากไป
บรรยากาศจะคึกคลื้นสนุกสนานขนาดไหน
ติดตามได้กับคุณกริตภัทรผิวรมน

รายงานสดจากวัดทัพกระดานค่ะ
เป็นประจำทุกปีในวันที่ สิบสาม มิถุนายน
ที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้อง

กับงานยิ่งใหญ่ที่ทุกคนมาร่วมลำลึก

ปีนี้ที่ประชาชนยังคึกคักหลั่งไหลกันมากราบไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงกันเป็นจำนวนมากครับ
จุดสำคัญสำหรับคนที่เดินทางมาที่วัดทัพกระดานแห่งนี้จะต้องมากราบไหว้

มากราบไหว้แม่พึ่งเพื่อขอพรขอโชคลาภกัน
ที่สำคัญอย่าลืมเขย่าเซียมซีนะครับ

เขาก็มาเขย่าเซียมซีเพื่อขอโชคขอลาบเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า
เรื่องโชคลางเรื่องความเชื่อของคนไทยเนี่ย
เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนาน

ที่มาตั้งขายในบริเวณงานลำลึก ยี่สิบห้า ปี
การจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

ว่าวันนี้เลขที่ประชาชนมาหาซื้อส่วนใหญ่

เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ขายดีไหมฮะ ดีค่ะ

เลขส่วนใหญ่ที่คนมาหาซื้อนี่เป็นยังไงบ้าง
เลขในนี้ค่ะของแม่พึ่งนะคะ
บอกได้ไหมเลขไหนขายดีสุด
ทำไมเขามาซื้อกันเยอะขนาดไหนครับ ฮะ

ค่ะครบรอบพุ่มพวงจ้า

เอาไว้ค่ะ

แต่ว่าภายในงานยังมีการส่งเสริมอาชีพ
ให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั้งในอำเภอสองพี่น้อง
พ่อค้าแม่ค้าต่างพื้นที่ให้มีรายได้อีกด้วย

วัดทัพกระดานแห่งนี้มีของที่น่าสนใจมากมาย

กำลังผลิตเลยนะฮะสวัสดีครับพี่ครับอ่าร้านเราขายอะไรเอ่ย
ละแมกะทิสดเพชรบุรีค่ะร้านชื่อร้านเพชรประสงค์ค่ะ
มาไกลถึงเพชรบุรีเลยเหรอฮะใช่ค่ะโอ้ทำไมถึงตัดสินใจแบบขน
มาขายถึงที่นี่เลยฮะพอดีมันเป็นอาชีพของพ่อแม่ค่ะ
ก็อยากสืบทอดต่อกันมาค่ะ ทำเองหมดเลยไหมคะที่เรา
เองหมดเลยค่ะ ครับ เอ่อพ่อค้าแม่แม่ค้านี้ปีนี้มากกว่า
ปีที่ผ่านผ่านมามากมายเลยนะครับมากมายเลยแล้วก็ เอ่อ
เต็นต์ที่กางไว้ทั้งหมดเนี่ยต้องมากางเพิ่มเติมที่กางเต็นต์มาเพื่อให้
ร้านค้าเนี่ยได้สะดวกในการค้าขาย นะครับเต็มแน่นขนาดทั้งในบริเวณ
วัดแล้วก็บริเวณโรงเรียนนะครับ
และนี่ถือเป็นไฮไลท์ของงานลำลึก ยี่สิบห้า ปีการจากไปราชินีลูกทุ่ง

คืนนี้นะครับนั่นก็คือการรวมตัวเพื่อมาแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทย
ซึ่งจัดตลอด เจ็ด วันเต็มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน
อย่างเช่นวันนี้นะครับเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไป
คุณผู้ชมจะได้พบกับเงาเสียงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
อย่างน้องเป่าปาวลีและพี่ยุ้ยญาติเยอะอีกด้วยครับ
กฤตภัทร พิรมนข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน